พาคุณผู้ชมไปดูอุทาหรณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้รถยนต์คันหนึ่งเขาจอดรถอยู่ริมถนน
แล้วก็คนขับเปิดประตูออกมาครับ
บังเอิญพอดีคือมีรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขี่มาแล้วก็ชนเข้ากับประตู

แล้วก็คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นั้นบาดเจ็บเล็กน้อย
ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับในวงกลมนั่นก็คือ
มอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ที่พูดถึงนะครับเนี่ยครับ
พอชนกับประตูแล้วก็เสียหลักล้มออกมาแบบนี้นะครับ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถเห็นจังหวะที่รถยนต์คนนี้
กำลังจอดอยู่ริมถนนก่อนจะเปิดประตูออกมา
แล้วก็ชนกันกับวินมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผ่านมาพอดีครับ
แล้วก็เสียหลักล้มลงนะครับผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่า
คือขับตามมาพอดีเกือบจะเหยียบคุณลุงซ้ำ

คุณลุงฝ่ามือข้างซ้ายฉีกตรงระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนาง
ดีที่ขับไม่เร็วเท่าไหร่และทางรถยนต์คันดังกล่าวก็ได้พาคุณลุงไปโรงพยาบาลแล้ว
นี่คือคำอธิบายข้อความใต้คลิปนี้นะครับ
ล่าสุดมีคนคลิกเข้าไปชมคลิปนี้แล้วเกือบ สองแสน ครั้ง
และคนที่ใช้สังคมออนไลน์จำนวนมากก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นครับ
บางส่วนแนะนำว่าก่อนเปิดประตูรถควรระมัดระวังรถที่สวนมาด้วย
ขณะที่บางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยว่าบริเวณดังกล่าวเป็นจุดห้ามจอดหรือเปล่า
ทำไมถึงไปจอดแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะครับติดต่อไปยังพันตำรวจโทธัญบูรณ์ธรรมจรัสวงศ์ครับ
รองผู้กำกับการจราจรสนทองหล่อเปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มบริเวณถนนพระรามสี่ขาออก
ปกติแล้วบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีป้ายข้อบังคับห้ามจอด
ตั้งแต่ตีห้าถึงช่วงเวลาสี่ทุ่ม ยกเว้นวันอาทิตย์ที่สามารถจอดได้
โดยผู้เสียหายก็มาแจ้งความแล้วนะครับและทางฝ่ายรถยนต์ก็ยอมรับความผิด
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการรอผลตรวจชนะสูตรบาดแผลจากทางแพทย์
หลังจากนี้ก็จะมีการแจ้งข้อหากับผู้ขับรถยนต์ได้นะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
ให้คุณผู้ชมต้องระมัดระวังมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ